เรื่องราวแบบว่าลุ้นระทึกเนี่ย
มีให้ได้ดูกันตลอดจริงจริงคุณผู้ชมฮะคือเห็นแล้วเนี่ย
บางทีก็ตกอกตกใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ถ้าใช้พวกยวดยานพาหนะต่าง
เอาง่ายรถไถบางทีก็ต้องดูแลมันให้ดีนะ
เพราะถ้าดูแลมันไม่ดีแล้วก็มันดื้อ

รถไถบอกว่ารถเครื่องไถนี่แหละ

รถไถคันนี้อยู่กันมาเป็นสิบปี
ทำไมวันนี้ถึงได้หักหลังเราได้

คือเรื่องของเรื่องที่บอกว่าต้องดูแลดี
เพราะไอ้รถไถคันนี้คันเร่งมันค้าง

หมุนติ้วติ้วติ้ว
เจ้าของขึ้นไปบังคับไม่ถูกเลย
ก็กำลังรอจังหวะเอ๊ะเราจะขึ้นตอนไหนดี

เคลียร์กันให้ลงตัวเหมือนงอนอะเหมือนงอน
ไม่ยอมให้ขึ้นมันดื้อ
ก็เลยต้องวนตามวนอยู่พักใหญ่ สักพักวิ่งจนเหนื่อย
โอ้ยไม่ไหว ปวดหัว ยืนยืนเฉยๆก่อน
สังเกตคุณพี่เขาวิ่งตามพักหนึ่งแล้วเขาหยุดยืนตรง
ไม่วนแล้ว เพราะมันมึนไงมันมึนหัว
เอ้าสักพักแต่สังเกตนะสังเกต
เขาก็พยายามสักพักจนสามารถขึ้นไปบังคับ
ไอ้เจ้ารถไถคันนี้ได้ คุณพี่เก่งจังเลย

เฮ้ยจริงคุณพี่เขาเจ๋งมากเลย
พาเข้าซอยกลับคืนสู่ที่หมาย
ไวมากด้วยนะ ไปรีบเคลียร์ใจกับไอ้รถไถคันนี้

ไป ไปต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
แต่เรื่องของยวดยานพาหนะต้องดูแลให้ดี
มันคันเร่งค้างแบบนี้มันดื้อ
เรื่องของเครื่องยนต์อะไรแบบนี้ก็ต้องตรวจสอบกันให้ดี
ไม่ว่าจะเป็นรถราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ